เป็นวิธีการสอนให้คนทำคุณสัย
บอกจะเอาเลือดสัตว์เดรฉานอะไรมาทำก็ได้นะครับ
แล้วก็มาทำในคืนวันนี้วันนี้เพื่อให้คนรักคนหลงเรา
ทีนี้ฮะพอคลิปนี้ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียล
โอ้โหชาวเน็ตเนี่ยทัวร์ลงจวกยับเลยนะครับไปดูคลิปนี้กันซะหน่อยนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำคุณไสยจากตำราเขมรโบราณ
พระหลังเที่ยงคืนเท่านั้น ให้เรานำเลือดของสัตว์เดรัจฉานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูหมาวัวใช้ได้หมด ราดลงบนข้าวของเครื่องใช้ของคนที่เราจะทำคุณใส่ให้รักให้หลงเรานะครับ แต่ว่าจากตัวอย่างจะเป็นน้ำแดงนะทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆ จากนั้นก็นำเหล้าขาวเป็นการเส้นนะครับผมจะ
ลงไปให้ผสมกันทั้งสองอย่างนะครับ

โอ้โหนี่แหละฮะสอนเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะฮะ
แล้วบอกว่าถ้าสำเร็จตามที่ใจหวัง
พอไปทำใส่ใครคนนั้นรักคนนั้นหลงแล้ว
ตัวเราที่เป็นคนทำต้องถวายเหล้าขาวแล้วก็เลือดทุกวัน
ถ้าเราไม่ทำตามนะ คุณสายนั้นอาจจะเข้าคืนสู่ตัว
ต้อง ถวายเหล้า ขาวและเบียร์ โอ้โหแต่พอแชร์กันออกไปแบบนี้นะ
คนที่รับชมทางโลกโซเชียลเนี่ยเขาทัวร์ลงเรียบร้อยเลยนะคุณ
เขาบอกแบบนี้บอกโอ้โหเรื่องนี้อย่าหาทำดีกว่านะครับ
มันน่ากลัวเรื่องคุณสัยเนี่ยนะครับ
แล้วก็ถ้าอยากให้คนรักเราลองทำจิตใจให้ดี
หรือว่าไปทำดีกับคนที่เรารักไม่ถึงต้องขนาดต้องเอาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
เอาเลือดมันมาใช้เอาเลือดสัตว์เดชานมาบูชา
อะไรอย่างนี้มันบาปกรรมยิ่งกว่าที่จะได้คุณงามความดีอีกนะครับ
โอ้โหหากเขาจะรักยืนเฉยเขาก็รักไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลย
บางคนบอกว่ากลัวไอ้ทำคุณสัยแบบนี้ทำไม่ดี
แล้วเราไม่มีวิชาอาคมเดี๋ยวมันเข้าตัว